กระดึงบ้างคะ ดิฉัน เคยไป ยังไม่เคยไปเหรอ ยังค่ะ ยังไม่เคยไป
ฉันไม่กล้าไป มันพิสูจน์นะคะความแข็งแรงนะคะ
ทีนี้เนี่ยถ้าใครขึ้นไปในช่วงที่ใบเมเปิ้ลกำลังผลิบาน
แดงแดงอะโอ้โหมันสวยบางคนเขาก็เก็บกลับมาเป็นที่ระลึก
แต่ปรากฏว่าข่าวนี้เขาบอกว่าใบเมเปิ้ลแดงบนภูกระดึง
ก็มีอาถรรพ์นะเก็บกลับมาเนี่ยต้องรีบเอาไปคืนแทบไม่ทันเลยนะ
เขาว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเจอสิ่งลี้ลับเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายสำเร็จภูแสนศรีเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
บอกว่าวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวส่งจดหมายจ่าหน้าซองมาถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
จดหมายปรากฏว่าเปิดมาใบเมเปิ้ลสีแดงหนึ่งใบค่ะ
และข้อความในกระดาษระบุว่าเก็บมาถ่ายรูปแล้วลืมวางคืนค่ะ
ขออภัยมาณที่นี้ คือในจดหมายไม่ได้ระบุชื่อผู้ส่งเลย
คือส่งมาที่อุทยานเพื่อจะคืนใบเมเปิ้ลใบเนี้ยก็
คาดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้าไปถ่ายรูปที่ใต้ต้นเมเปิ้ลแดงบริเวณหลังแปร
ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นสีแดงเต็มต้นแล้วแบบนี้ค่ะ คาดว่าคนที่ส่งใบมาคืนเนี่ย
น่าจะเก็บใบเมเปิ้ลแดงจากต้นนี้แหละไปเป็นที่ระลึก
แล้วอาจจะเจอเรื่องราวลี้ลับอะไรหรือเปล่าก็เลยรีบส่งคืนนะคะ
ตำนานเมเปิ้ลสีแดงบนภูกระดึงเขามีเรื่องเล่าขานนะคะ
เล่ากันมานานแล้วบอกว่าถ้าใครเก็บกลับบ้านจะเจอวิญญาณเด็กหรือผู้หญิง
ตามไปอยู่ด้วยบางคนถูกรบกวนตอนดึกนอนไม่ได้เลย
แล้วในที่สุดก็ต้องส่งคืนอุทยานค่ะ
ทางเพจอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็ยังได้โพสต์เตือนไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะ
เพราะมีซองพัสดุส่งกลับแบบนี้ทุกปีเขาว่าอย่างนั้น เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องนำเอาไปคืนบนยอดภูอีกนะคะขณะ เดียวกันทางอุทยานติดป้ายเตือนไว้ที่จุดลงทะเบียนแล้วว่าห้ามเก็บใบเมเปิลกับลูกสน อ๋อ อ๋อ
จะโดนปรับคนละห้าร้อยบาทด้วยนะคะ
คราวนั้นดิฉันไปดิฉันไม่ได้เก็บมานะ

ก็ไม่ควรจะหยิบของจากณสถานที่นั้นกลับมาบ้าน
ไม่ควรอยู่แล้วก็ให้อยู่ที่เดิมของเขาไปนะคะ
อย่างนี้ก็อย่าไปเก็บกลับมาก็แล้วกัน